คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องแรกนี้ก่อนนะครับ
สงขลาผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งจะพ้นโทษออกมา
และเกิดอาการคุ้มคลั่งอย่างหนักจากฤทธิ์ของยาเสพติด
และความเครียดที่ไม่มีงานทำนะครับ
ก็ก่อเหตุใช้มีดจี้คอจี้คอใครฮะ
ลูกสาวของตัวเองวัยห้าขวบนะครับ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ระทึกนี้กันนะฮะ ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ มึงได้ยินเสียงดิ มึงออกมา กูอยู่ตรงกลางครับมึงก็ถูก
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะช่วงจังหวะที่เขาคลุ้มคลั่งนะฮะ
แล้วก็พูดจาวกวนนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เอามีดจี้คอลูกสาววัยห้าขวบของตัวเอง
แล้วก็เป็นวินาทีที่ตำรวจสพส

ก็ต้องเข้ามาควบคุมเหตุการณ์ชายคุ้มคลั่ง
จับลูกสาววัยห้าขวบเป็นตัวประกัน
โชยบ้านด่านนอกอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะครับ
โดยผู้ชายคนนี้ใช้มีดปอกผลไม้จี้คอลูกสาว
อีกมือหนึ่งก็ถือมีดอีกด้ามนะฮะอยู่หน้าห้องเช่านะครับ
ทราบชื่อผู้ก่อเหตุก็คือนายมานัทแทร่ยางอายุสามสิบแปดปีนะครับ
ก็อยู่ในการคุ้มคลั่งก่อนหน้านั้นก็ทำลายข้าวของ
แล้วก็ตะโกนร้องลั่นเรียกชื่อของคนคนนั้นคนนี้
แล้วก็เพ้อว่าจะมีคนมาตามฆ่าเมื่อกี้ได้ยินจังหวะที่เขาพูดใช่ไหมฮะ
ว่าอีกคนเนี่ยเหมือนถือปืนจะฆ่าเขานะฮะเบื้องต้นนะครับ
ตำรวจทราบว่าสาเหตุมาจากตัวเขาเครียดเพราะทะเลาะกับภรรยา
แล้วก็ตัวเขาเพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้ประมาณหนึ่งเดือนจากคดีลักทรัพย์
แล้วก็ออกมาแล้วก็คิดว่าภรรยามีชายอื่น
ประกอบกับเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดคือเสพยามานะฮะ
มีปากเสียงกับภรรยาแล้วก็บีบคอทำร้ายร่างกายภรรยา
ภรรยาต้องวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดออกมาจากห้อง
ทีนี้ในห้องก็จะเหลือลูกสาววัยห้าขวบนะครับ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยจับลูกสาวแล้วก็ใช้มีดจี้เป็นตัวประกันนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมเพื่อให้นายมานัทสงบสติอารมณ์
แต่ไม่เป็นผลนะครับนายมานัทเดินพาลูกออกจากห้อง
จี้คอลูกไปด้วยแล้วก็ไปเข้าห้องข้างเคียง
สุดท้ายนะฮะก็ปีนบันไดขึ้นไปอยู่บนหลังคา
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นนะครับแล้วก็โอ้โห
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคุณนะต้องควบคุมเหตุการณ์เนี่ย

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ได้ขอให้นางสาวประภัยแสนยมาตรอายุสามสิบเจ็ดปี

ที่ก่อนหน้านี้ก็หนีตายออกมาจากห้องนะฮะ

สุดท้ายนายมานัดนั้นมีท่าทีอ่อนลงนะฮะ

แล้วก็ยอมลงจากหลังคาทิ้งมีดแล้วก็ปล่อยตัวลูกสาว
ทีนี้ครับนายมานัทโผล่เข้ากอดกับภรรยา
เหตุการณ์นี้ตำรวจถือว่ายุติลงด้วยดี
แต่ตำรวจนะฮะก็ต้องตรวจสอบนะครับเหตุคุ้มคลั่งครั้งนี้
ว่าตัวของฝ่ายชายที่ก่อเหตุ ใช้สารเสพติดอะไรบ้าง
คุณคิดดูว่าตอนที่ผู้ชายคนนี้ ปล่อยตัวลูกสาวแล้วนะครับ
แล้วก็วิ่งมากอดกับภรรยานะฮะ
คนเดินเข้าห้องไปก่อนคือตำรวจก็ต้องปล่อยตัวไปก่อน
ปล่อยให้คลายเครียดก่อนนะครับ
เพราะว่านายมานัทคงเพลียแล้วก็หลับไปนะฮะ
แล้วก็ตำรวจ คือก่อนหน้านี้ก็ใช้วิธีผสมยานอนหลับในน้ำดื่ม
แล้วก็หลอกล่อให้นายมานัดทานด้วยนะครับ
ก็เลยเป็นที่มาของนายมานัดที่อ่อนเพลียนะครับ
เบื้องต้นตำรวจ ยังไม่ได้ควบคุมตัวไปที่โรงพัก
เพราะกลัวว่าจะคุ้มคลั่งอีกนะครับ
แล้วก็ปล่อยให้พักผ่อนนอนหลับไปก่อน
แล้วก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาดูแลสภาพจิตใจของคนในครอบครัวทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้นี่ดูก็หวาดเสียวนะตอนที่ จี้คอน้องวัยห้าขวบเนี่ย นะคะครับ ใช่ฮะ